ต่อกันที่สองสาวซุปตาร่างเล็กกันบ้างดีกว่า
ปันปันสุธตากับเอสเตอร์สุปีลีลา

กันล่าสุดที่ออกงานอีเวนต์จึ้งเลยสวยเลยทั้งคู่เลยนะคะ
ปันเนี่ยเขาบอกว่าตัวจริงคือสวยสะกดจิตสะกดใจ
ปันเนี่ยตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่นะ
หลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต

เกี่ยวกับเรื่องความสวย เหมาะกับเราด้วย

แล้วตอนนี้น้องเรียนผ่านไปแล้วปีแรก
แล้วน้องบอกว่าโอ้โหพี่ต้องท่องหนังสือเยอะมาก
ก็โชคดีที่มีเพื่อนร่วมคลาสนี่แหละที่คอยช่วยเหลือ
ทั้งเรียนทั้งงานโอ้โหรุมแน่นมาก
งานนี้ต้องถามเรื่องความรักกันหน่อยแล้วแหละ
หวานใจรุ่นใหญ่ไบร์ทอนาลายังไง
ซึ่งปันก็บอกว่าชิลค่ะก็มีพ่อแง่แม่งอนบ้างแหละตามภาษา

นี่ชีแอบลุ้นนะคะว่าวันคล้ายวันเกิดของตัวเองห้ามิถุนายนที่จะถึงเนี่ย
จะมีรูปคู่หรือจังหวะเซอร์ไพรส์จากฝ่ายชายหรือเปล่านะ
มองไม่เหมือนกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะเข้ากันไม่ค่อยได้บางเรื่องบ้าง
จนมันแบบอาจจะไม่เคยเป็นปัญหามาก่อนมันก็เริ่มเป็นปัญหาขึ้น
แต่เขาอายุเท่านี้เขาอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญกับเขา
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนอยู่กันมานานมันก็ต้องค่อยปรับจูนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเราดูวันเกิดแล้วกันนะเผื่อมีอะไรบ้าง
ไม่ได้เป็นของไม่ได้อะไรแค่แบบว่าอาจจะแบบไปกินข้าวอาจจะมีอะไรหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีก็ได้เราไม่รู้กัน แล้วว่า สวยจังเลยอะคุณผู้ชมนี่ไปสัมภาษณ์ที่สตูดิโอใช่ไหมไปสัมภาษณ์ในกองถ่าย fitting ละคร อะอีกหนึ่งสาวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้สวยเหมือนกันเอสเธอร์สุปีรีลานี่ ค่ะ
คุณผู้ชม ก่อนหน้านี้มีข่าวรักเลิกกับเคนภู

แล้วก็มีไปเรียนต่ออีก๓เดือนด้วยในช่วงเดียวกันนี้
แบบนี้เนี่ยเอสเตอร์ก็ต้องห่างพี่เคนนะดิ

ซึ่งเอสเตอร์ก็บอกว่าเข้าใจนะคือต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
เดี๋ยวคิดถึงก็ไปหาเพราะอเมริกาก็แค่ปากซอยค่ะพี่ค่ะ

ส่วนที่มีประเด็นข่าวลือคู่รักดาราเลิกกันออกมาเพียบในช่วงนี้เนี่ย

เพราะทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยมีรูปคู่ลงไอจี
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองแน่นอนค่ะ
เคยชินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้พี่ก็ไปเรียนอีก
ซึ่งรอบนี้ก็คือไปนานกว่าเดิม
ไปเรียนเองอีกสามเดือนใช่ค่ะ
เป็นระยะเวลาไล่ๆกันไหมคะ ไล่ๆกันไล่

ปีนี้อยากที่จะไปนะคะก็เหมือนแบบไปเที่ยวด้วย
แล้วก็ตั้งแต่หลังโควิดมาก็ไม่ค่อยได้ไปไหน
ก็ถ้ามีจังหวะที่ดีก็ คิดว่าจะไปค่ะ
ถ้ามีจังหวะที่ดีได้มีรูปสวยอย่างที่บอกค่ะ

แต่อย่างที่บอกตอนนี้คือเหมือนต่างคนต่าง
มีอะไรทำเยอะอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของโซเชียล
เราเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
เอาจริงนะคุณผู้ชมคือจะไปโฟกัสว่าแบบ
คนรักกันต้องลงรูปคู่กันตลอดมันเป็นไปไม่ได้นะ
คือคู่นี้เขาไม่มีรูปคู่แต่เขาก็ตัวไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะ

ขายไปด่าไปแหละค่ะคุณผู้ชม
ว่ารายการเรานอกจากร้องเพลงแล้วยังอวดสามีได้ด้วยเหรอเนี่ย
ช่วงอวดแฟน